สงสารคุณป้าคนนี้เหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหนีตายเจ็ดกิโลกว่าเนี่ยนะคะ
มาขอความช่วยเหลือจากรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
เนื่องจากว่าสามีเนี่ยนะเอามีดมาเหมือนกับจะไล่ฟันยาย
เกิดจากอะไรรู้ไหมไม่ใช่ยายคุณป้า
เพราะว่าสามีเนี่ยมาขอเงินมาขอเงินจะเอาไปซื้อยาบ้า
ฝั่งภรรยาที่เป็นคุณป้าเนี่ยไม่ยอมให้สามีเลยโมโห
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์ตอนนี้กันหน่อยค่ะคุณป้าร้องห่มร้องไห้เลย อยากจะฝากบอกให้เป็นคนดี ให้ดูแลครอบ
นี่คุณผู้ชมคุณป้าเขาก็เสียใจแหละ
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อขอความช่วยเหลือ

ส่งเสริมสุขภาพชุมชนสวายจีกที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
คือสามีเนี่ยไล่ทำร้ายถือมีดมาไล่ทำร้าย
ป้าแกก็ต้องหนีตายเอาตัวรอดนะคะ
ซึ่งตำรวจสายตรวจที่ตำบลสวายจิก็รับแจ้งเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบคุณป้าคนนี้คือคุณป้าการเริงสมรำอายุ ห้าสิบสอง ปี
เป็นชาวบ้านที่อำเภอห้วยราชที่บุรีรำ
ร้องไห้อยู่ในห้องปฐมพยาบาลค่ะ
แล้วท่าทีป้าเอาจริงนะก็ยังหวาดภาวะอยู่ตลอดเวลาเลย
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าป้าอายุห้าสิบสอง
สามีป้าอายุน้อยกว่าอายุสี่สิบ
ถือมีดมาเงื้อมีดใส่แล้วใช้มืออีกข้างนึงนี่นะ
บีบคอป้าอย่างแรงป้าก็ดิ้นหลุดออกมาได้
ก็เลยรีบขี่รถหนีตายจนมาถึงที่โรงพยาบาล
เพื่อขอความช่วยเหลือเพราะว่ามั่นใจไงว่าจะปลอดภัย
ทีนี้ สาเหตุคุณป้าบอกว่าสามีมาขอตังค์จะไปซื้อยาบ้า
แต่ตัวคุณป้าไม่ให้ป้ามีเงินติดตัวสามร้อยบาทเอง
ตั้งใจเอาไว้ว่าเงินสามร้อยนี้จะไว้ซื้อข้าวสาร
จะไว้ซื้อกับข้าวเอาไว้กินสามีก็ไม่พอใจไงคะ
เพราะว่าเขาเคยขอตังค์ป้าประจำแล้วก็ได้
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงทีนี้ประกอบกับตัวคุณป้า
บอกกับสามีไปว่าแก่ขนาดนี้แล้วยังทำตัวเหมือนเด็กวัยรุ่น
เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาหน่อยมาช่วยดูแลหน่อย
แล้วอยากให้สามีลดละเลิกในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ
เขาจะทำร้ายร่างกายเขาเรา

ที่ตอนอยู่กรุงเทพเราไปดูอย่างนี้แหละ
สังเกตดูถีบตกจากเตียงเตียงนอน
มันก็หลายเรื่องอะเนาะคุณผู้ชมนะ
ทั้งเรื่องของเงินทองสามีเสพยาเสพติดอีก
เอามาขอเงินอีกเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจสายตรวจก็เลยให้คุณป้าไปแจ้งความที่สภ.ห้วยราช
ของอำเภอห้วยราชเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่
ให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ